มีสามีภรรยาคู่หนึ่งติดโควิดทั้งคู่
ก็ต้องกักตัวรักษาอยู่ด้วยกันอยู่ในบ้านที่อยู่ด้วยกันนี่แหละ
คือติดโควิดมันก็เครียดอยู่แล้วนะเวลากักตัวรักษาด้วยกัน
เขาไปมีปัญหากันเกี่ยวกับเรื่องหึงหวง
ฝ่ายของภรรยาก็เลยใช้มีดแทงสามีจนเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็นั่งรอมอบตัวอยู่ในบ้านที่เกิดเหตุ
นี่เช้าวันนี้สอนออุดมศุข ก็ต้องมาตรวจสอบแล้วฮะ

เป็นหมู่บ้านนะฮะแต่บ้านหลังนี้เขาเช่าอยู่กันนะครับ
ที่เขตประเวทกรุงเทพแขวงหนองบอนเป็นทาวน์เฮาส์สูงสองชั้นนะครับ
นายกฤษดาอายุห้าสิบเอ็ดปี ซึ่งเป็นทนายความเป็นครูสอนขับรถด้วย
เขาเสียชีวิตนอนคว่ำหน้านะครับ
มีผ้าปูที่นอนเนี่ยคลุมอยู่ที่ศีรษะถึงเอว สวม
งขาสั้นสีดำ สภาพศพถูกแทงด้วยมีดทำครัวนะครับ บาดแผลการแทงเข้าใต้รักแร้ซ้ายกับชายโครงซ้าย รวมทั้งหมดหกแผลด้วยกัน
มีเลือดนี่ไหลนองเต็มพื้นห้องอยู่แล้วมีมีดปลอกผลไม้ ยาวประมาณยี่สิบเซนติเมตร
เปื้อนเลือดด้วยตกอยู่ในที่เกิดเหตุ ส่วนคนก่อเหตุคือภรรยาของเขา
ชื่อนางสุภาพรอายุห้าสิบสี่ปีนะฮะ ก็รอมอบตัวอยู่ในห้องที่เกิดเหตุนั่นแหละ
วันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
กำลังกักตัวอยู่ที่บ้านกักตัวรักษาแต่มันมีเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้น
เพื่อนำไปดำเนินคดีที่โรงพักสอนออุดมศุกร์เจ้าของพื้นที่
ลูกสาวก็มาช่วยประคองแม่ ไปขึ้นรถของเจ้าหน้าที่
นี่ฮะ แม่สาเหตุที่ก่อเหตุนี่เพราะอะไรครับคุณแม่ คุณแม่จ๋า โอเค ไม่ให้สัมภาษณ์อะค่ะพี่ ขอโทษนะ
มีลูกสาวอีกคนนึงนะฮะลูกสาวแล้วก็ลูกเขยของ ผู้ตาย
แล้วก็ผู้ที่ก่อเหตุบอกว่าพ่อกับแม่เขาแต่งงานอยู่

ปกติรักกันดีไม่เคยมีปัญหาเลย ช่วงที่แม่ป่วยก่อนนะ
ติดโควิดก่อนพ่อก็ดูแลหาข้าวหาน้ำให้นะ
สุดท้ายพ่อก็ติดด้วยก็เลยต้องกักตัวรักษาทั้งคู่
พักหลังเนี่ยพ่อกับแม่มีปัญหากันบ้างทะเลาะกันบ้าง
แต่ก็เป็นปัญหาตามภาษาสามีภรรยาทั่วไปไม่มีอะไรรุนแรง
จนเช้าวันนี้เนี่ยลูกบอกว่าไม่มีเสียงอะไรออกมาจากห้องเลยนะ
คือ ไม่ได้ยินเสียงคุยกันหรือปกติเขาจะมีปากเสียงเถียงเถิงอะไรกันบ้าง
มันเงียบไปเลย จนแม่เนี่ยออกมาจากห้อง ห้องนอนที่กักโควิดกันอยู่ทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ย
อมบอกลูกบอกว่าแม่เนี่ยทำร้ายพ่อจนตายแล้วนะ
แล้วแม่ก็ปิดประตู ไม่ให้เข้ามาในห้อง แล้วก็มีเสียงแม่ร้องไห้เสียใจออกมานะ
เสียงร้องไห้อย่างหนักก็ตะโกนหาแม่บอกเกิดอะไรขึ้น
แม่บอกมีปากเสียงกันแล้วถูกพ่อทำร้าย เลยใช้มีดเนี่ยแทงใส่พ่อไป
แทงแบบไม่ได้มองด้วยซ้ำ แทงไปเพื่อป้องกันตัว
อันนี้ที่ลูกเขาบอกว่าแม่เขาบอกอย่างนี้นะ ส่วนปมในการ
ก่อเหตุ ลูกบอกว่าอาจจะเป็นเรื่อง หึงหวงเรื่องชู้สาวหรือเปล่า เพราะพ่อเนี่ยเคยพูดถึงผู้หญิงอีกคนนึง
ทำให้แม่ไม่พอใจแต่ยืนยันว่าปกติแล้วพ่อกับแม่รักกันมาก
เรื่องสาเหตุผมไม่แน่ใจน่าจะน่าจะเรื่องชู้สาวแหละแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันมันถึงขั้นไหน คือหึงหวง

อาจจะแบบพ่อเขาไปว่าแม่หรือยังไงเนี่ย
ผมไม่ผมไม่ทราบรายละเอียดเลย
เขาก็รักกันดีเพียงแค่ว่าเรื่องแบบนี้มันก็มีบ้าง

เขาต้องการป้องกันตัวเอง
คือเขาอะทำพ่อไปเขาไม่กล้ามองพ่อด้วยซ้ำว่าว่าพ่อเขาอยู่ในสภาพแบบไหน ตัวตัวเขาเองอะเขายังร้องไห้จนวินาทีสุดท้ายเขายังร้องไม่หยุด
ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะคุณบอมอภิวัตรได้คุยกับเพื่อนบ้านนะครับ
เพื่อนบ้านบอกว่าทางฝั่งของบ้านที่เกิดเหตุเนี่ย
ตัวผู้ตายกับผู้ก่อเหตุสองสามีภรรยามาเช่าอยู่ได้ประมาณหนึ่งปีนะครับ
มาอยู่กับลูกสองคน ปกติค่อนข้างเก็บตัวเงียบไม่ค่อยสูงสิงกับใครนะครับ
มีได้ยินเสียงทะเลาะออกมาจากบ้านบ้าง อย่างล่าสุดก็เมื่อสัปดาห์ก่อน
แต่เมื่อช่วงเกิดเหตุเมื่อเช้าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะมีเหตุรุนแรงถึงขั้นฆ่ากันตาย
ตกใจเมื่อเช้าเข้ามาขายขนมเพื่อนบ้านบอกว่ามีตำรวจก็เลยขี่เข้ามาดูตอนแรกเข้าใจคิดว่าคนป่วยมี
ยุเนี่ยจนเพื่อนไปทักมาบอกว่าเขาแทงกันตายก็ไม่เชื่อไง ก็เดินมานี่ไง ทะเลาะกันเนี่ยคือทุกอาทิตย์ไหมหรือว่า เราได้
นานนะพี่ได้ยินนานอยู่
แต่เมื่ออาทิตย์ก่อนหรือเปล่าว่าได้ยินใช่
ส่วนเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
บอกว่าผู้ตายเป็นคนเซ็นสัญญาเช่าบ้านนะฮะ
ปกติก็จ่ายเงินเรียบร้อยดี
ไม่เคยมีปัญหาเรื่องค้างค่าเช่า ซึ่งก่อนที่จะให้เช่าก็ตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว
เป็นครอบครัวที่ปกติดีนะพอทราบเรื่องก็ตกใจเหมือนกัน
ส่วนทางคดีนะครับ ตอนนี้ยังต้องรอการสอบปากคำคนก่อเหตุ
ให้แน่ชัดเกี่ยวกับมูลเหตุนะฮะ ซึ่งตำรวจบอกว่าก็ต้องใช้วิธีการสอบปากคำ
ผ่านระบบ video conference เนื่องจากผู้ต้องหาเนี่ยติดโควิด นะต้องรอการรักษาให้หายด้วยนะครับ ค่ะ
แต่เบื้องต้นแจ้งข้อหาไว้แล้วก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครับ